ขณะที่เขาเข้าไปลากไก่ป่าครับคือเขาเอาไก่ป่าที่เขามีอยู่ไปขัดล่อ
เพื่อจะไปจับไก่ป่าที่อยู่ในธรรมชาติ เรียกต่อไก่
เดินไปสักพักไปเจอวัตถุกลมสีทองทอง
เขาก็เอาวัตถุอันนี้ไปกระแทกกับโขดหิน

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ
เข้าไปในเขตห่วงห้ามของทหาร
อ่าซึ่งเขาติดป้ายเตือนเอาไว้แล้วว่าตรงนี้เป็นเขตห่วงห้าม
เป็นจุดซ้อมรบ แต่ชาวบ้านบางคนก็แอบเข้าไป
เป็นจุดซ้อมรบซ้อมยิงปืนนะคะคุณผู้ชมและเจ้าหน้าที่บอกว่าไอ้วัตถุกลมทองที่เขาเจอแล้วเอาไปกระแทกกับโขดหินแล้วระเบิดเนี่ยนะ
เป็นเหมือนหัวกระสุนแต่เป็นกระสุนที่เขายิงออกไปแล้วมันไม่ระเบิดแล้วมันไปหล่นอยู่ไง
ตอนที่เขาฝึกซ้อม ใช่แล้วพอหยิบมาไปกระแทกเนี่ยตู้มเลยเนี่ย
ของนายอภิษฎเกิดลาบผลอายุยี่สิบแปดปี
พนักงานโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมเกรดเวย์ซิตี้ฉะเชิงเซาค่ะ
คือเอาไก่ป่าที่เขาเลี้ยงไว้มาขันล่อต่อไก่ป่าที่อยู่ในธรรมชาติ
ให้มาติดกับแล้วเขาตั้งใจจะจับไก่ป่าในธรรมชาตินี่แหละค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูหน่อยไหม อ่าลองดูนะคะ
กลับบ้านดีกว่า ใจไม่ลง เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยกลับบ้านดีกว่า
เห็นไหมเบิกบานหมดของเก่าเนี่ย
ขอจบแค่นี้นะคะเนี่ยค่ะก็คือตอนที่ไปเจอวัตถุกลมสีทองอะค่ะ

โอ้โหถ้าคนเก็บของเก่ามาเจอคงเบิกบานนะแล้วเขาก็หยิบขึ้นมานะคะ
แต่หลังจากภาพที่เขาหยิบขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
เขาเอาไปเคาะกับโขดหิน อ่า แล้วมันระเบิดแล้วเขาก็เสียชีวิต โอ้โห
ดูสิแล้วสภาพศพของนายอภิษฎตอนไปเจอเนี่ยนะคะ
ก็คือนอนหงายใส่กางเกงลายพรางแขนขวาตั้งแต่ข้อมือเนี่ยค่ะ
ขาดกระจุยเลยนะคะคือเอามือขวาหยิบขึ้นมา ครับ
แล้วเอาไปเคาะกับโขดหินนะคะ ที่ใบหน้าที่ลำตัวก็ถูกสะเก็ดระเบิด
ใกล้ใกล้กันโทรศัพท์มือถือตกอยู่เครื่องหนึ่งนะคะแล้วก็มีหัวลูกปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
ที่ยังไม่ระเบิดตกอยู่ห้าหกลูกเพราะเจอหลายลูกไม่ได้เจอลูกเดียว
ห่างออกไปก็มีรถของผู้ตายจอดอยู่นะคะรถจี๊บสีดำทะเบียนกไก่ลอลิง
สองแปดเจ็ดสาม พระนครศรีอยุธยาในรถก็มีปืนลูกกรดยาวติดกล้อง
มีกระสุนเต็มแม็กซ์ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็จากการสอบถามพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะคุณพ่อนภาลัยเกิดลาภผลก็เล่าให้ฟัง
ว่านายอภิษฎลูกชายเนี่ยออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าอะนะคะ
เอาไก่ป่าที่เลี้ยงไว้ใส่กรงออกไปแล้วก็ไปวางให้ไก่ป่าของตัวเองเนี่ย
ขันล่อไก่ป่าที่อยู่ในธรรมชาติอยู่ให้แบบให้ป่าให้ไก่ป่ามันมาติดกับดักอะนะ
ก็จะออกมาหากันใช่ถ้าออกมาหากันปุ๊บก็จับ เขาตั้งใจจะจับแล้วเอามาเลี้ยง
เพราะว่าเขาสะสมเขาชอบเลี้ยงไก่ปลามือซ้ายนี่ก็ถือโทรศัพท์
มือถือแล้วก็เฟซบุ๊กไลฟ์ไป แล้วทีเนี้ยค่ะตัวพ่อเนี่ยบอกว่า
โทรศัพท์หาลูกชายนะติดต่อไม่ได้เลยอะ ไปตั้งแต่หกโมงเช้าอะ
ไปเจอรถจอดอยู่ก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็ช่วยกันค้นหานะคะ
พอไปเจอเนี่ยโอ้โหนายอภิษฎลูกชายเป็นศพไปแล้วอะค่ะ
เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะถูกระเบิดอยู่ในป่าห่างจากรถไป
แค่ประมาณร้อยเมตรนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าตัวนายอภิสิทธิ์น่าจะเผลอลุกล้ำเข้าไปในเขตห่วงห้าม
เป็นสนามฝึกซ้อมรบของหน่วยทหารแล้วก็ไปเจอไอ้ที่เป็นแท่งกลมสีทองที่เขาหยิบขึ้นมานะคะ
มันคือลูกกระสุนปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ซึ่งอยู่ในสภาพใช้งานได้
คุณภาคภูมิมันตกอยู่แต่ด้วยความที่เขาคงไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยเนี่ย
เขาไม่รู้แล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการก็เอาไปเคาะกับโขดหินนะคะ
มันก็เลยระเบิดนะคะก็ฉีกร่างจนเสียชีวิตอะ
แต่ถ้าเป็นเราเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เพียงแต่ว่าเราก็จะไม่กล้าหยิบขึ้นมาใช่ไหม ใช่มองแบบเนี้ย
แต่ว่าอันนี้เขาตัดสินใจหยิบขึ้นมาลองเคาะ แล้วก็อาจจะเห็นเยอะอะค่ะ
ตกอยู่เยอะนะไม่ใช่มีแค่อันเดียวอะ เพราะถ้าพูดถึงเรื่องกระสุนระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
อันนี้มันก็อันประมาณนี้ฝ่ามือ

นะท่านผู้ชมเห็นอย่าไป

พันธุ์ตำรวจเอกชัยรัฐอู่พิทักษ์
ผู้กำกับการสองกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการ
ตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระยาสุรสีอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
บอกแบบนี้นะคะจุดที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ห่วงห้าม
ไม่ให้ประชาชนเข้าไปเพราะเป็นเขตทดสอบอาวุธ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ซ้อมยิงปืน
ยืนยันว่ามีการปักป้ายเอาไว้แล้วนะคะว่าตรงนี้เป็นเขตห่วงห้าม
ปักป้ายเอาไว้รอบพื้นที่เลยครับแต่ก็มีชาวบ้านบางส่วนที่
อาจจะไม่ได้เห็นป้ายหรือไม่เชื่อฟังอะค่ะลักลอบแอบเข้าไปก็มีบ่อย
วันเกิดเหตุเป็นวันที่ต่อชดมีการฝึกซ้อมยิงปืนตอนสิบโมงเช้า
คาดว่านายอภิษฎผู้เสียชีวิตน่าจะลักลอบเข้าไปตั้งแต่เช้าตรู่
ก่อนที่เขาจะมีการซ้อมยิงปืนกันครับแล้วก็ไปเจอหัวกระสุนเอ็มเจ็ดสิบเก้า
ที่เขาซ้อมยิงก่อนหน้านี้เหมือนกับยิงออกมาแล้วหัวกระสุนมันไม่ระเบิดอืม
มันก็เลยตกไปแบบนั้นแบบไม่ระเบิดอะยังไม่ได้ใช้งานเลยนึกออกไหมคะ
พอมันไปกระแทกกับของแข็งหรือว่าไปตกอะไรแบบนี้มันก็ระเบิด
ทำให้นายอภิษฎเสียชีวิตนะคะเขาก็เลยเตือนเลยเจ้าหน้าที่เตือนเลย
ถ้าใครเห็นวัตถุที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
วัตถุที่เราไม่รู้จักต้องระวัง ลักษณะคล้ายลูกระเบิด
คล้ายหัวกระสุนอะไรแบบนี้ อย่าไปหยิบอย่าไปจับครับ
ให้แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งคนในพื้นที่ใครก็ได้อะค่ะ
เผื่อใครไปเจอที่ไหนยังไงจะได้ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพื่อความปลอดภัย
คือไอ้หัวกระสุนลักษณะแบบนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าพอยิงไปแล้วเนี่ย
มันต้องไปกระทบของแข็งไง แต่ทีนี้ที่ยิงไปมันคงไปกระทบย่า
มันเลยไม่ระเบิด มันไปตกลงพื้น
แล้วพอผู้ตายมาเห็นก็ทีนี้เอาไปเคาะกับของแข็ง
ทีนี้ก็ทำงานเลย ระเบิดเลย ใช่
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ นะคะ